คุณผู้ชมมาหวานกันต่อเนื่องเลยดีกว่านะคะ
เมื่อวานนี้นะคะโอ้โหนางเอกดังคนนี้ก็ออกงานเหมือนกันค่ะ

โอ้โหออกงานเสร็จปุ๊บนะคะก็ต้องถามปั๊บสิคะ

ว่าแฟนเนี่ยลุงเต๋อเนี่ยค่ะจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่าค่ะ
เออนะคะซึ่งน้องใหม่ก็เปิดใจเลยค่ะว่า
พี่หนูก็เตอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะ
เซอร์ไพรส์อะไรรู้ไหมคะไม่ใช่มีแหวนในช่อดอกไม้อะไรหรอกนะ

คือพี่เต๋อเนี่ยเขาก็คือไม่ได้ให้อะไรหนูเป็นของขวัญเลยค่ะ

ให้แค่ดอกไม้ช่อเดียวก็คือเซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์ไงจ๊ะ
ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังพี่แจ๊ค
แบบนั้นนะคะส่วนที่เขาบอกว่าเพื่อนก็แซว
บอกว่าอ้าวช่อดอกไม้นั้นพี่เต๋อเขาซ่อนแหวนไว้หรือเปล่า

ใหม่ก็ตอบตลกมากคุณผู้ชมบอกว่าอุ๊ยพี่จริงเหรอ
เดี๋ยวเย็นนี้หนูรีบกลับไปลื้อช่อดอกไม้ดูอีกทีนะพี่

ก็มีค่ะกุ๊บกิ๊บมีดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็มีค่ะช่อใหญ่ช่อใหญ่
ใช่ใหญ่อยู่ นึกว่าเขาแบบซ่อนซ่อนแหวนในดอกไม้หรือเปล่า เป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่เลย คนหรือยัง
คนดีหรือยัง เดี๋ยววันนี้กลับไปนะ
จับดอกไม้เทเทเทเทเทเขย่าเข
เลย ไม่มีอะไรเลย
ค่ะก็ไม่คาดหวังค่ะแค่มาด้วยมีความสุขแล้วค่ะ
ความรักก็แบบว่าลงตัวเลยอะไร
ดีค่ะเรื่อยเลยค่ะก็

เรียนจบก็ทำงานค่ะ

ทำงานก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ตอนนี้โฟกัสแค่ว่าถ้าเรายังทำงานได้อยู่เราทำไปก่อน
เรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่ง
สวยแล้วก็หวานแล้วก็น่ารักแล้วก็มีโนโต้มากเลยนะคะ
ชีวิตดีไปหมดนะตอนนี้นะทั้งเรื่องความรักเรื่องงานนะคะสมัยใหม่
ที่เรารายงานข่าวมาตั้งแต่ณเดชน์ยันน้องใหม่ใครแต่งสักคู่ก็ได้นะ

ลักษณะอยากไปกินของงานแต่ง

ดีก็ลุ้นเขามานานหลายคู่หลายคนเนาะ